คุณผู้ชมครับไปดูอีกเหตุหนึ่งเกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับ

ภายในร้านสะดวกซื้อเขตอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
จับภาพของผู้ชายที่สวมแจ็คเก็ต
แล้วก็ถือมีดพกเดินเข้ามาแทงพนักงานสาว

ผู้ชายคนนั้นจะหลบหนีไปคุณดูสิ
นี่นะฮะเดี๋ยวเอามีดมาแล้วนะฮะ

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
โดยโพสต์เมื่อเวลาประมาณช่วงกลางดึกที่ผ่านมา

จากร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
เปิดเผยนาทีคนร้ายเป็นชายหนึ่งราย
เสื้อแขนยาวสีดำสวมแมสปิดบังใบหน้า
ทำทีเข้ามาซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ก่อนจะชักมีดออกมาข่มขู่พนักงานร้านสะดวกซื้อ
หลังจากนั้นได้บุกเข้ามาในเคาน์เตอร์คิดเงิน
ใช้มีดจ้วงแทงพนักงานสาวร้านสะดวกซื้อคนหนึ่ง

ที่ผู้ชายที่ก่อเหตุจะขับรถจักรยานยนต์
ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไป
แล้วก็ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรจากร้านไปนะครับ

ชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าพนักงานสาว

มีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุหรือไม่
เพราะขณะคนร้ายเดินถือมีดเข้ามาภายในร้าน

แต่ในบางคอมเมนต์ก็บอกว่า
พนักงานสาวร่างทวมอาจจะพยายามห้าม

ไม่ให้กระโดดไล่ตามคนร้ายไป

นะครับในโลกโซเชียลก็มีการถกเถียงกันอยู่
ผู้สื่อข่าวของเราได้ตรวจสอบไปในท้องที่ที่เกิดเหตุ
ทราบว่าพนักงานสาวคนผมสั้น
ถูกแทงบริเวณท้องเย็บถึงหกเข็ม
อาการล่าสุดนั้นปลอดภัยแล้วนะครับ

ส่วนปมของการ ทำร้ายร่างกายครั้งนี้
น่าจะมาจากเรื่องความแค้นส่วนตัว
เพราะผู้ก่อเหตุอาจจะไม่ได้ประสงค์
ต่อทรัพย์สินใดภายในร้านนะครับ

ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะฮะ
เหตุการณ์ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ